ส่วนคดีนักแสดงทอยใช้มีดแทงแฟนสาวเสียชีวิตยี่สิบแผล
เมื่อวานนี้นะคะตำรวจควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลมีนบุรีนะคะ
โดยสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วยนะคะ

นักข่าวของเราก็ไปรอนะคะมีโอกาสได้ได้เสียงของเขาอะค่ะ
ยื่นไมค์ไปถามเขาเขาอยากจะพูดอะไรฟังค่ะ

พ่อแม่เขานะครับ แต่

อยากไป ขอโทษ ใช่ ขอโทษพี่พิมแล้วพ่อ แม่ของพี่พิมก็คือแฟนเขา

นี่คือคำพูดในใจของทอยนะคะ
เป็นช่วงเวลาที่พนักงานสอบสวนสนคณะยาวค่ะ
ควบคุมตัวนายธนพัฒนกูลพิสารหรือทอยทอยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เอาขึ้นรถไปฝากขังต่อสารอาญามีนบุรีในคดีใช้มีดแทงนางสาว
ชัชชะสรรสุวรรณกิจหรือพิมพ์แฟนสาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
เสียชีวิตเมื่อคืนวันที่หกสิงหาคมนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทวีระงามเลิศรองผู้กำกับการสอบสวนสนคณะยาวค่ะ

บอกว่าพนักงานสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติมและลงบันทึกถ้อยคำ
ผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวน
โดยบอกว่าจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ซึ่งท้ายคำร้องขอฝากขังพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ต่อมาครอบครัวและนายนิติธรแก้วโตหรือว่าทนายเจมส์ค่ะ
ได้ยื่นคำร้องและหลักทรัพย์ขอประกันตัว
พร้อมที่จะยินยอมให้ติดกำไร อี เอ็ม ติดตัว
แต่ว่าสารอาญามีนบุรีพิเคราะห์เห็นแล้วว่า
คดีนี้มีพฤติการที่ร้ายแรงอัตราโทษสูง
ประกอบกับพนักงานสอบสวนเขาคัดค้านการประกันตัวมาในสำนวน
หากให้ปล่อยตัวชั่วคราวเกรงว่าจะมีการหลบหนีเกิดขึ้น
สารไม่อนุญาตนะคะยกคำร้องนะคะ
ทนายเจมส์เปิดเผยว่าได้ยื่นอุทธรณ์ขอประกันตัวไปแล้ว
และอยู่ระหว่างรอสารพิจารณาอีกครั้ง
อาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ
ขณะนี้ต้องเข้าเรือนจำไปก่อนแล้วรอฟังคำสั่งจากศาลอีกที
หลังสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวเจ้าหน้าที่ราชธรรมควบคุมตัวทอยค่ะ
คุมขังที่เรือนจำพิเศษมีนบุรี
ขณะที่เจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถมีกลุ่มเพื่อนมาให้กำลังใจนะคะ
บอกสู้นะทอยนะ
ทอยเองได้ยินเสียงเพื่อนแบบนั้นเนี่ยค่ะกลุ่มเพื่อนบอกสู้นะ
ทอยไม่ได้พูดอะไรนะพยักหน้ายื่นนิ้วออกมาจากรถแล้วก็น้ำตาคลอนะคะ
ลักษณะคือขอบคุณเพื่อนเลยค่ะยื่นนิ้วออกมาแบบนี้นะคะ
แต่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะพฤติกรรมเป็นแบบนี้นะคะ
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะแม่ของนางสาวพิมเปิดเผยความรู้สึกนะคะ
บอกว่ากรณีที่ถอยอยากจะขอโทษและมาขอขมาศพด้วยตัวเอง
แม่ยังไม่พร้อมนะขอเวลาทำใจก่อน
ด้านนางกรปภาจันทรโชธอายุหกสิบห้าปีเป็นกรรมการหมู่บ้านค่ะ
บอกว่าเมื่อสามปีก่อนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านของนางสาวพิมนะคะ
เคยเกิดเหตุการณ์สามีแทงพันรยาเสียชีวิตขาบ้าน
เหตุการณ์คล้ายกับกรณีของถอยเลย
ซึ่งปัจจุบันบ้านหลังนั้นถูกปิดตายและประกาศขายแต่ก็ยังขายไม่ได้ค่ะ
หารือกับลูกบ้านว่าจะทำบุญหมู่บ้านเพื่อล้างอาถรรพ์
ไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมลักษณะคล้ายกันอีกค่ะ
ก็ทำคือในกลุ่มกรรมการจะมาคุยด้วยกันนะคะ
โรคภัยไข้เจ็บใช่ไหม กระทำกระทำอะ อืมลักษณะกระทำโดนกระทำคือในกลุ่มกรรมการจะมาคุยด้วยกันนะคะเออว่าจะทำอะไรอย่างหนึ่งให้มันดีขึ้นนะ

ว่าสารจะรับคำอุทธรณ์จากทนายเจมส์หรือเปล่า
กรณีที่ขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ